มาดูต่อกันที่เรื่องยิ้มกันหน่อยดีกว่านะคะ

ไปดูเรือนหอไว้ที่ต่างจังหวัดหรือเปล่านะคะ

ในรอบหลายเดือนค่ะก็เลยถามถึงเรื่องนี้หน่อย
พี่เวียบอกว่ายังไม่ใช่เรื่องนี้นะคะยังไม่ใช่เรือนหอนะคะ
ถ้าเป็นเรือนหอจริงเนี่ยคงจะสร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ
ส่วนตัวเองมีการซื้อที่ดินเปล่าเอาไว้พอสมควรแล้วแหละ
ก็ยอมรับว่าอายุอนามขนาดนี้แล้วเอาจริงพี่เวียยังไม่ได้แก่นะ
พี่เวียบอกว่าอายุแบบนี้แล้วก็วางแผนอนาคตไว้เหมือนกันค่ะ
ส่วนวาระครบรอบแปดปีกับสาวเบลล่าจะมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเลยหรือเปล่า

คือเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเหรอคะพี่เวีย ยังไม่มีเลยไม่มี
ไม่มี ยังไม่มีเลยครับ
เป็นบ้านพักเล็กของคุณน้องกับครอบครัว
เฮ้ยเรือนหอผมต้องต้องสร้างใหม่เปล่า ต้องสร้างใหม่หรือเปล่า

ขายครับผมซื้อที่เปล่าไว้ประมาณนึงตามจุดต่าง
นะครับแล้วก็เสียภาษี นะครับผม เก็บเงิน มีความสุขไปเรื่อย
แล้วก็วางแผนว่าเราจะต้องทำอะไรอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
คือวางแผนครอบครัวใช่ไหมครับที่พูด ก็จริงๆก็อายุขนาดนี้ก็ต้อง

ส่วนเรื่องผลงานละครค่ะพี่เวียบอกว่าตอนนี้เซ็นสัญญาต่อกับวิกหมอชิดแล้วนะคะ
แต่ไม่บอกนะว่าเซ็นไปกี่ปี
เตรียมมีละครให้ได้ดูกันสองเรื่องค่ะที่เซ็นไปเรียบร้อยแล้ว
แฟนก็รอชมกันได้เลยนะคะ
เป็นผู้ชายที่ยิ้มแล้วโลกสดใสมากเลยเนาะ
แววตาเขาแบบยิ้มแบบจริงใจตาเป็นสละอิ